จากเรื่องของการระมัดระวังบนท้องถนนแล้วนะคะระมัดระวังโจรขโมยด้วยค่ะ
ไปทุกที่จริงวัดก็ไปร้านซักรีดก็ไปบ้านก็ไป
ล่าสุดข่าวนี้ไปที่โรงเรียนค่ะไปขโมยพระพุทธรูปที่เก่าแก่ของโรงเรียน
กลางดึกเลยนะคะสุดท้ายจะจับได้หรือเปล่าไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
อำเภอเอราวันจังหวัดเลยอืมภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
ครับมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาบริเวณหน้าอาคารเรียน
สักพักนึงเนี่ยภาพก็เห็นว่าตัดไปแล้วผู้ชายคนนี้ก็หายไป
มาเห็นอีกทีก็คือว่าผู้ชายคนนี้เขาเดินออกมาจากอาคารพร้อมกับอุ้มบางสิ่งบางอย่างออกมาด้วย
แล้วจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็หนีหายออกจากโรงเรียนไปเลยค่ะครับ
ปรากฏว่าหลังเกิดเหตุก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นผอโรงเรียนบ้านนาอ่างคำ
ท่านผอสุริยันสัตท้ายเนี่ยเข้ามาตรวจสอบเห็นว่าทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ก็เลยไปแจ้งกับตำรวจว่าพระพุทธรูปที่สิทธิ์เก่าของโรงเรียนช่วยกันสร้างมานานกว่าสิบปี
ซึ่งตั้งอยู่ตรงแท่นหน้าเสาทงเนี่ยหายไปอ๋อเหรอ
เนี่ยเขาเอาไว้เคารพทงชาติแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระตอนเช้ากันใช่ไหมคะ
หายไปเลยค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจสอบภาพวงจรปิด
แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว นั่นคือ
ลูกศิษย์ ศิษย์เก่าของโรงเรียนนั่นเอง ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยโอ้ศิษย์เก่า
คิดถึงโรงเรียนเหรอ โอ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกนะคิดถึงก็มาหา
แต่ไม่ใช่มาขโมยของเพราะตอนนี้ตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
พร้อมกับของกลางด้วยก็คือนี่ค่ะพระพุทธรูปปูนขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบแปด นิ้ว
หนักกว่าห้าสิบกิโลกรัม และผู้ก่อเหตุคือนายชัยรัตน์สุนขวัญอายุยี่สิบเก้าปี
บ้านอยู่ข้างข้างโรงเรียนนี่เองค่ะตำรวจก็เลยพาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ครับแล้วก็ถามเหตุผลหน่อยเถอะทำทำไมนั่นดิ
เขาสารภาพบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะอยากจะได้พระพุทธรูปกลับไปบูชาที่บ้าน
อืมไม่ใช่บูชาอย่างเดียวด้วยนะยังไงครับจะเอาไปทำศัยศาสตร์
คุณสัยลงวิชาอาคมให้ตัวเองแกร่งกล้าขึ้นจะทำคุณสัยให้ตัวเองฟันแทงไม่เข้า
เป็นความเชื่อแบบนั้น นั่นน่ะสิมันไม่ได้ เออ อยากเป็นขุนแผนเหรอ เออ
เป็นความเชื่อผิดผิดสิคะอยากจะทำดีอยากจะได้ดีก็ต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
อย่างนี้นี่คือผิดหมดเลยแล้วเป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนด้วยอะ
นะคะส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยขโมยของตอนกลางคืนในโทษหนักกว่าตอนกลางวัน
อาจจะจำคุกถึงห้าปีปรับถึงหมื่นบาทเลยนะคะ